จะตั้งวงแล้วกินกันแค่สามคนแบบนี้ได้ยังไง

ถ้าเป็นหมาเป็นแมววิ่งผ่านก็ยังโอเคนะ

แล้วมันเตะจานทิ้งให้เห็นเลยเห็นไหมล่ะ
ตอนขาออกนี่นี่แน่ไม่ชวน เออเนี่ยฮะ จีจี้เรียกจีจี้แล้วกันนะ คว่ำเลย กันกับแก้ม จีจี้
ชื่อน่ารักชื่อน่ารัก เขาเข้ามากลางวงของพี่สาม

ก็มีน่าจะย่างเนื้อย่างหมูกันอยู่ด้วยแหละแล้วก็มีตั้งวง
บอกว่ามายังไงเนี่ย
นี่นะฮะก็ชาวเน็ตมาคอมเมนต์กันยกใหญ่แล้วครับแน่

ถือว่าเนิ่นเนอะเนิ่นนะ

เลขที่บ้านครับ อะสี่สี่ห้า
อันนี้มันเป็นข้อได้จริงนะหลังนี้เขาสี่สี่ห้าทับหนึ่งศูนย์หกนะครับ